ข่าวนี้หน่อยผัวหามเมียคอนเคยได้ยินใช่ไหม
ผัวเมียช่วยกันทำมาหากิน
โอ้มาหาทำมาหากินกัน เขามาอยู่บ้านเรา

นักล้วง เอ้าไม่ดีแล้ว
โอ้โ ฮ ล้วง กระเป๋าขโมยของมาเป็นร้อยๆสุดท้ายโดนรวบสิคะ
ตำรวจสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบานเนี่ย
นำกำลังไปนี่สองผัวเมียที่เบลอหน้าอยู่นี่
ผู้ชายบุยยางฮา
ผู้หญิงแมรี่จีน

ไปจับได้ที่ซอยสุขุมวิทย์ร้อยสิบเอ็ด
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
แม่ไปตระเวนก่อเหตุนะ
ล้วงกระเป๋ากลางกรุงคนผู้เสียหายเยอะเลย
เขาไปแกะรอยจากพฤติการนี่ดูกล้องวงจรปิด
คือนี่ไงแบ่งกันทำงานไง

อันนี้เข้าไปประกบเหยื่อก่อน
แมรี่จีนตามหลังล้วงได้เสร็จแล้ว

อีกจุดหนึ่งอันนี้ตรงบนตรงสะพานลอยนะ
ทำเหมือนกันเลยแต่ว่าผู้เสียหายเขาไหวตัวทันไง

คือมันมีทั้งคนที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว
ตอนที่โดนผัวเมียคู่นี้ก่อเหตุนะคะ

ว่าพวกเราลักลอบเข้าไทยมา
ผ่านช่องทางธรรมชาติที่สะแก้ว

ไม่มีงานทำไม่รู้ว่าจะทำอะไร

แล้วลงมือตามย่านที่คนเยอะ
ย่านห้างสรรพสินค้าย่านชุมชน

ส่วนใหญ่จะเลือกพื้นที่แถวอโศกไง
มันเป็นแหล่งแบบโอ้ย่านธุรกิจแล้วคนเยอะ

ก็เอาตังค์มาใช้นั่นแหละแบ่งกันผัวเมียค่ะ
แล้วเงินได้มาไปไหนหมดอะ ใช้หมดหรือว่าส่งกลับบ้าน เงินได้มาก็ใช้หมดแล้ว ก็ส่งให้แม่มาไอ้ลูกบ้างแล้วก็ใช้เองบ้าง แล้วก็คือล้วง
ผู้ชายผู้หญิงเลย ล้วงหมดไม่สนเพศไหน
ใช่ผัวปิดเมียล้วงค่ะ
ตำรวจยึดของกลางเป็นมือถือ
เป็นเสื้อผ้ายึดได้ทั้งหมดสามสิบหกรายการเอามาตั้ง

ก่อเหตุขโมยของแบบนี้นะคะเดี๋ยวต้องไปตาม
อืมตำรวจเขาไม่เชื่อว่าแค่ผัวเมีย

ถึงจะไปเอาขบวนการทั้งหมดมาดำเนินคดี อืม

อันนี้ไปแจ้งได้เลยนะคะไปที่สภ.ครับ สำโรงเหนือได้เลยเหมือนกันนะคะ
บุยกับแมรี่นะ ก็เป็นผัวเมียน่าจะล้วงกันเอง ล้วงดูกระเป๋ามีเงินเท่าไหร่ ใช่ อืม
ไม่มีแล้วยังไง ก็ใช้เงินตัวเองอ้าวถ้าไม่มีเงินก็ไปทำงาน
นี่ไงอย่ามาขโมยของคนอื่นแบบนี้